ท่านผู้ชมครับที่นครนายกนะครับวันนี้มีอุบัติเหตุรถบัตรทัศนศึกษาของครูแล้วก็เด็กนักเรียนนะครับ
เป็นเด็กชั้นปฐมนะครับที่ไปกันสี่สิบเก้าชีวิตทั้งครูและเด็กนักเรียนนะครับ
เสียหลักแหกโค้งตกข้างทางนะครับน้องน้องเนี่ยบาดเจ็บไปสิบสี่คน
นะโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากกว่านี้ นี่ฮะที่เกิดเหตุตรงนี้ครับ ค่ะ
น้องน้องเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย ใช่ค่ะยังดีที่ไม่เป็นอะไรกันมาก
แล้วก็ตามคลิปคือดูน้องก็มีสติก็ช่วยกันแล้วก็มีถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน ด้วยอะใช่ครับ
คือโชคดีที่รถไม่ได้มาเร็วมากนะฮะก็เป็นลักษณะแหกโค้งแล้วก็พุ่งตกลงไปที่ข้างทาง
ค่ะไม่ถึงขั้นพุ่งชนจนแบบโอ้โหพลิกคว่ำจนแบบกระจายอะไรขนาดนั้นนะคะ
น้องก็ยังมีสตินะครับถ่ายคลิปเอาไว้เหตุการณ์ตรงนั้นนะครับ
ภาพก็จะเอียงไปเอียงมาหน่อยอาจจะแบบค่อยหาทางออกด้วยอะนะฮะ
เป็นจุดทางโค้งถนนเส้นบ้านนาศรีกะอางนะครับทุกผู้ชมครับที่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนเขาส่องกล้องเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนกับแผงกั้นขอบทาง
แล้วก็ถลายไปชนต้นไม้ ก็ไปคาพิงอยู่กับต้นไม้ฮะ
กระจกกระเจิกอะไรก็แตกเสียหายหมดคุณครูก็รีบพาเด็กนักเรียนลงมาจากรถบัสคันนี้นะครับ
บางคนก็ร้องไห้ตกใจนะบางคนพอมีสติก็ถ่ายคกถ่ายคลิปเอาไว้
พ่อแม่ผู้ปกครองรู้ข่าวก็มาเนี่ยฮะเป็นห่วงลูกหลานนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับ
เจ็บสิบสี่นะฮะจากทั้งหมดสี่สิบเก้าชีวิตจากการตรวจสอบนะครับรถบัสทัศนศึกษาคันนี้
มีเด็กนักเรียนกับคุณครูนั่งมาทั้งหมด สี่สิบเก้า คนนะครับเป็นเด็กสี่สิบห้าครูสี่คน
แล้วก็มีเด็กบาดเจ็บในจำนวนนี้สิบสี่คนนะครับนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับ
คุณครูของโรงเรียนเขาส่องกล้องที่นั่งมาในรถบัสคันนี้กับเด็กนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุในวันนี้นี่แหละนะครับ
กำลังจะพานักเรียนชั้นปฐมกับมัธยม ประมาณร้อยคน นั่งรถบัสสองคันไปทัศนศึกษาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตจังหวัดปทุมธานี
ก็จะไปจากนครนายก ขับรถออกมาจากโรงเรียนเขาส่องกล้องที่ตำบลเขาเพิ่มห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนะฮะ
บัสคันแรกเนี่ยเป็นเด็กมต้นมหนึ่งถึงมสามคันที่สองที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นเด็กปฐมปหนึ่งถึงปสามนะฮะ
หลังขับออกมาจากโรงเรียนความเร็วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาถึงทางโค้งตรงจุดเกิดเหตุ
รถบัสเสียหลักหลุดโค้งพุ่งตกลงข้างทาง นี่ฮะแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงต้นไม้นะครับ
โชคดีที่เด็กบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
เบื้องต้นครูที่มาด้วยไม่มีใครบาดเจ็บ แล้วตอนนั้นเหตุการณ์ในรถ ไม่มีค่ะ
เป็นไงบ้างพี่ตอนที่รถลงไปแล้ว คือสำหรับหนูหนูมองว่าปกตินะคะ คือคนขับก็ขับมาป
ปกติไม่มีไม่มีอะไรเลยใช่แต่หนูบอกได้อย่างเดียวก็คือคนขับน่าจะไม่ชินกับเส้นทางเพราะว่าเขาโค้งกว้างเนาะแต่ว่าความรู้สึกหนูคือเขาก็ขับอยู่ในเกณฑ์ที่นี่ค่ะ เกณฑ์ที่ดี

ส่วนสาเหตุเนี่ยต้องฟังจากคนขับนะครับ
คนขับชื่อนายอรุณพลับดีอายุหกสิบหกปีนะครับ
เขาบอกว่าเขาขับรถบัสคันที่สองนะฮะตามคันแรกไป
ขับมาถึงจุดเกิดเหตุตอนนั้นกำลังเข้าโค้ง
รถเสียหลักตกข้างทาง
เขายอมรับว่าเขาไม่ชินเส้นทางคุณเขียนมาสอน

แล้วเพิ่งเคยมาแถวนี้เป็นครั้งแรก
เมื่อเช้าก็เลยต้องยกเลิกการเดินทางไปทัศนศึกษาโดยปริยายนะ
สพบ้านนาก็ต้องนำตัวคนขับรถบัสเนี่ยไปตรวจสอบตามขั้นตอนแล้วครับ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ แล้วก็สอบปากคำขยายผลกันต่อไป
แต่นี่แหละฮะชีวิตลูกหลานฝากไว้ทั้งนั้นครับ นะคะ